คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปติดตามความคืบหน้า
ของเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นกลางกรุง
ที่ฆ่าใช้มีดแทงคอชิงไอโฟนเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เราไปดูสถานการณ์น้ำท่วมอีกหนึ่งจุดกันก่อนค่ะ
โดยฝนที่ตกลงมากลางดึกอย่างต่อเนื่องที่
อำเภอชายาที่จังหวัดสุราธานีเนี่ยนะคะ
ตอนนี้สถานการณ์ก็ยังคงน่าเป็นห่วงค่ะ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ต้องเฝ้าระวัง

ระวังเพื่อไม่ให้น้ำเข้าท่วมเขตเทศบาล

เพราะฉะนั้นเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุด
จากคุณพยงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากในพื้นที่ค่ะ ครับผมเช้าวันนี้นะครับ
ที่อำเภอชายาจังหวัดสุราธานี ฝนก็ยังคงตกลงมา
อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะครับทำให้ทางเจ้าที่ต้องคอยเฝ้าระวัง
ระดับน้ำในคลองนะครับซึ่งถ้าน้ำในคลอง
จุดที่ผมยืนรายงานสดอยู่นี้เป็นคลองเชิงสมอครับ
ที่จะเชื่อมต่อไปยังคลองชายาหากน้ำ ท่วมเอ่อล้นตลิ่งนะครับ
ก็มีโอกาสที่จะเข้าท่วมในเขตเทศบาลตะบนชายา
ได้อีกครั้งครับ ปริมาณน้ำในคลองเชิงสมอนะครับ
อำเภอชายาจังหวัดสุราธานีที่ยังมีปริมาณน้ำมากอยู่นะครับ
หลังเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาฝนได้ตกต่อทั้งคืนนะครับ
กุศลศรัทธาชัยยานะครับที่ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไม่ไว้วางใจสถานการณ์ของฝนที่ตกเนื่องจากคลองชายา
และคลองจุสมรครับเป็นจุดแรก
หากน้ำเอ่อล้นตลิ่งก็จะเข้าท่วมถนนสายเชิงสมอปากหมาก
ซึ่งเป็นถนนสายหลักนะครับที่แยกออกจากถนนสายเอเชีย
ผ่านสามตำบลเช่นตำบลเวียงตำบลโมทายและตำบลปากหมากนะครับ
ทำให้เจ้าที่ต้องคอยเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดครับ
ก็ยังคงเป็นกังวลนะครับเพราะว่าที่ผ่านมารอบรอบรอบนี้เป็นรอบที่สี่
รอบแล้ว น้ำปริมาณน้ำในคลองชายาก็ยังคงพร้อมที่จะท่วมได้ตลอดเวลา
ถ้าฝนด้านบนตกลงมา มีการเฝ้าระวังสามจุด
จุดจุดแรกก็คือต้นน้ำ ทีมอาสาผมต้นน้ำก็จะแจ้งแจ้งปริมาณฝน
แล้วก็ปริมาณน้ำในคลอง ดูว่าน้ำมันแรงขนาดไหน
เพราะว่าต้นน้ำมันจะมีสองคลองก็คือคลองคลองหมากกับคลองคลองไม้แดง
จะมารวมกันก็จะมาลงมาที่กลางน้ำตะบนโมไทย
น้ำก็จะแรงมากทีนี้ถ้าดูว่าน้ำแรงผิดปกติก็ต้องแจ้งด้านล่างให้เตรียมตัว
หากน้ำรอบนอกคลองต่างนะครับนอกเขตเทศบาลชายายังไม่ลดระดับลง
และฝนก็ยังคงตกต่อเนื่องก็ทำให้น้ำเข้าท่วมขังได้อีกต่อไปอีกสักระยะครับ
สำหรับสถานการณ์ฝนนะครับที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่า

แต่ทางเจ้าที่ก็ยังคงเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง

รายงานสดจากอำเภอชายาจังหวัดสุราธานีครับ